ท้าพิสูจน์สำนักอาจารย์นี้สำนักศักยันต์ปู่เจ้าสมิงพราย
ถ้าปู่เจ้าสมิงพรายอยู่ไหนนะสมุทรปราการ
รอบนี้ของจริงฮะของจริงขนาดไหนคนนี้ไม่ธรรมดา
นอกจากมีคาถาอาคมแล้วนี่เขาเป็นเพื่อนซีเนรนแอร์อีกต่างหาก
แล้วมันเป็นข่าวเพราะอะไรเป็นข่าวเพราะช่วงที่มีการทำพิธีเนี่ย
ลูกศิษย์ลูกหาแทบจะทุกคนของขึ้น
พอของขึ้นพร้อมกันเนี่ยถูกตั้งข้อหา
ตั้งข้อกล่าวหาว่าแบบนี้นัดกันมาหรือเปล่าฮะ

ลิงพญานาค นี่คือสำนักศักยันต์อาจารย์นิเทวริตราชาสมิงพาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะฮะ
ลูกศิษย์ลูกหาเวลาของครอบครูปุ๊บของขึ้นเลยคืออยู่ที่เขาศักดิ์อะไรลงไป
หากศักดิ์เสือก็ออกอาการเสือ หากศักดิ์ลิงก็เจี๊ยกเลยฮะ หากศักดิ์งูหรือพญานาคเลื้อยเฉยเลย
งานนี้เนี่ยไม่ธรรมดาจริงอาจารย์นิเทวริตไม่ธรรมดาโปรไฟล์เป็นยังไง
นอกจากคาถาอาคมจะเข้มข้นขนาดนี้แล้ว โปรไฟล์คือเป็นเพื่อนซีเนนแอร์รู้ได้ไงอะ
ภาพถ่ายมีภาพถ่ายนู่น เป็นสำนักฤาษีอารมณ์ประมาณเนี้ยเพื่อนซีเนนแอร์เลยนะจ๊อบเนนแอร์ใครนะ
เนรนแอร์จอมขมังเวทฮะอาจารย์นี้อธิบายอีกทีว่าลูกศิษย์ลูกหาประมาณเนี้ย
ทำไมถึงเป็นแบบนั้นเพราะเขาศักดิ์ไว้พอเขาศักดิ์ไว้เวลาครอบครูเหมือนไม่ครูมาปลุกอะ
ดังนั้นองค์เขาศักดิ์อะไรมาองค์ก็จะลงประมาณการเดียวกันคือ
หากมีเสือสิงลิงพญานาคก็จะออกอาการแบบนี้ฟังจากอาจารย์นิเทวฤทธิ์ฮะ
บางทีเขามาเห็นครูเห็นอาจารย์หรือบางทีอาจารย์ เชิญเทวดาเชิญครูมาแล้วเนี่ย
มันก็เหมือนมีพลังบางอย่างนั่นแหละที่ที่ประจุไปแล้วในตัวเขานั่นแหละ
มันก็จะมีฤทธิ์มีเดชตามนั้นไปนั่นแหละ
ผมจะไปเตรียมเขาทำไมล่ะก็ลูกศิษย์ผมเองนะก็ลูกศิษย์
บางทีไม่ใช่ลูกศิษย์เนี่ยมาเจอปุ๊บเนี่ยเขาขึ้นเลยนี่ก็มี
ศักดิ์อะไรองค์ก็ลงแบบนั้นก็ถูกตั้งข้อกล่าวหาว่า
นี่เตรียมกันมาหรือเปล่าอยากจะโชว์ให้คนอื่นเขาศรัทธาหรือเปล่า
อาจารย์นี้ก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวเลยฮะศักดิ์อะไรได้แบบนั้น
ลูกศิษย์ยืนยันลูกศิษย์ยืนยันว่าอาจารย์ศักยันต์คนนี้เบอร์ต้นเลยฮะ
ขนาดไหนคือหลังจากศักดิ์อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ครับ
หลังจากศักดิ์แล้วเนี่ยชีวิตดีมากดีขนาดไหนปลดหนี้
ขนาดนั้นเหรอสักปุ๊บเนี่ยชีวิตเริ่มดีปลดหนี้ได้ไป
ไปมาขับรถอยู่ดีรถถลายฟืดไปไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว
อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคลที่เป็นแบบนี้เพราะเชื่อและศรัทธา
เวลาไปเจออาจารย์นี้ มีการครอบครูทีไรของก็ขึ้นเหมือนกัน
เดี๋ยวฟังจากลูกศิษย์ฮะมีสองคนใช่ไหมเจอนะฮะ
ก็ผมได้ขายของได้ดีขึ้นแล้วก็มีงานเข้ามาตั้งหลายอย่าง
ปกติก่อนศักดิ์ไม่มีเลย มันเงียบไปเงียบแล้วก็ไม่กล้าออกจากบ้านเท่าไหร่
ก็คือช่วงโควิด ช่วงบางตอนที่แบบลูกศิษย์ลูกหาเขาของขึ้นเนี่ย
พูดตรงๆเลยอาจารย์เขาเตรียมไหมครับ
ไม่มี ถ้าว่าเราพูดกันหน้าไฟหน้าฟ้าหน้าดินก็จะรู้เลยว่าอะไรคืออะไร
แล้วที่นี่รถลำยางหน้าขวามันแตกระเบิดมันก็คุมไม่ได้
แล้วก็แถชนเข้าไปทั่วเลยไฟลุก แล้วก็เพื่อนผมก็ตายติดที่
ทั้งหมดไปกันสี่คนห้าคนในรถเนอะ รอดมาสอง
พี่ก็บนพี่บอกว่าพี่เป็นลูกเป็นหนี้อยู่หมื่นสี่
ลูกขอเงินปลดหนี้หมื่นสี่ได้ไหม
แล้วหลังจากงานไหว้ครูพี่ซื้อสี่พอดีเลย

พี่บังคับบังคับรถไม่อยู่
ตัวก็ถลายไปกับถนนอะแต่ตอนที่พี่ล่วงลงอะ
มันมีคนอุ้มพี่เพราะตูบพี่ไม่เป็นรอยไม่เป็นอะไรเลย
นี่นี่คือคำยืนยันของบรรดาลูกศิษย์นะ
ขับรถตกหลุมถลายไฟลุกไม่เป็นไรเลย

นที่ประจวบค่ะแกลักษณะปลุกเสกประหลัดขิกอยู่ในมือแกแล้วปรากฏว่าประหลัดขิกที่อยู่ในมือดิ้นได้ชมค่ะ

คิดในใจก็ได้หรือคิดนอกใจก็ได้นะคะ
ลองไลน์มาพูดคุยกับเราได้หรือคอมเมนต์ในเพจ เฟซบุ๊ก ก็ได้นะคะ
นี่ค่ะนี่คือหลวงปู่นนจันทวิโรแห่งสำนักสงฆ์เขาพรานทูบ
หัวหินประจวบคิริขันธ์นะคะนี่ท่านกำลังปลุกเสกประหลัดขิกในอุ้งมือเห็นไหมคะ
เต็มมือเลยอะเต็มมือเลยนะคะแล้วชาวเน็ตบางส่วนบอกว่า
อุ้งมือของหลวงปู่นนท์ไหมคะ ไม่ได้ขยับแม้แต่น้อยนะ ครับ
แต่ประหลัดขิกที่อยู่ในมือเนี่ยในมือของท่านเนี่ย
บางอันเนี่ยอยู่ด้านล่างอะก็แบบ ฉะนั้นไม่มีนิ้วจะไปดันได้
ใช่ก็เหมือนผุดขึ้นมาค่ะนี่ค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้แหละค่ะ
ถูกพูดถึงกันเยอะเลยนอกจากประหลัดขิกแล้วยังมีเบี้ยแก้ด้วยนะ
เบี้ยแก้เบี้ยเสกต่างเนี่ยท่านก็สามารถปลุกเสกให้ขยับเองได้เช่นเดียวกันนี่ค่ะ
คือลูกศิษย์ลูกหาของหลวงปู่นนท์เนี่ยเชื่อสนิทใจแหละแต่ถามว่าชาวเน็ตที่เขาเห็นคลิปนี้เขาเชื่อไหม
บางส่วนก็เชื่อ บางส่วนก็ไม่เชื่อ คนที่เชื่อเนี่ยก็บอกว่านี่เป็นอภิญญาอาคมของขลังของหลวงปู่นนท์
ก็สาธุสาธุกันไปแต่บางคนที่ไม่เชื่อบอกสังเกตเลยนะสังเกตนิ้วก้อยที่ซ่อนอยู่ใต้ประหลัดขิกเนี่ยอาจจะขยับ
พอขยับมือนิดหน่อยมันก็หล่นอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นแบบนั้นจริงด้านนอกต้องหล่นก่อนไหม

เหมือนที่พี่ต้นบอกว่าสังเกตมันเหมือนน้ำผุดขึ้นมานะคะ

อีกเสียงหนึ่งที่เห็นด้วยว่าเออ

พอขยับนิดหนึ่งมันก็ร่วงได้หล่นได้เนี่ยนะคะ

อีกคนหนึ่งบอกว่าถ้าเป็นวัตถุเล็กกลม

มันก็ดันออกมาอยู่แล้ว
อะถ้าท่านคิดแบบนี้เชื่อแบบนี้

ลองไปดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ

นี่นี่เป็นประหลัดขิกชิ้นเล็ก
กลมอยู่ในอุ้งมือหลวงปู่เหมือนกัน

นี่ค่ะแต่ประหลัดขิก

ย้ำกันตลอดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณ
ในการรับชมและรับฟังนี่เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะ
ทีนี้มาทำความรู้จักปู่นนท์กันหน่อย

เรื่องของการปลุกเสกประหลัดขิกดิ้นได้

ก็คือท่านเป็นพี่ชายของหลวงปู่นนท์

ไม่ใช่เฉพาะลูกศิษย์ลูกหาในประเทศไทยนะนู่นค่ะ

นะคะนี่ค่ะต่างชาติต่างชาติ

นี่คือหลวงปู่นนจันทวิโรแห่งสำนักสงฆ์